มีคุณลุงท่านหนึ่งเขาไปสร้างเมน
แต่เขาสร้างเมนส่วนตัวเอาไว้

คุณเรื่องราวนี้เกิดขึ้นที่อำเภอโนนไทย

เจ้าของคลิปเนี่ยเขาไปพบว่ามีเมนหลังหนึ่ง
ปรากฏขึ้นอยู่กลางทุ่งนา

ไปสอบถามถึงการสร้างเมนส่วนตัวนี้ว่า

พอไปสอบถามก็ทราบมาว่า

และถูกบูรณะกันมารุ่นต่อรุ่น

จะเผาในพื้นที่ส่วนตัวของครอบครัวนั้น
คุณแนวคิดนี้ก็เลยถูก
ส่งต่อกันมารุ่นสู่รุ่น

ส่วนบุคคลให้เสร็จสมบูรณ์ได้มาก

ถึงบ้านปลายของชีวิตของลุง

นำร่างของลุงไปเผาในเมนนี้ที่ลุงสร้างเอาไว้
เพื่อที่จะให้ตัวเองคอยดูแล
คุ้มครองพื้นที่

แล้วก็ให้ลูกหลานเนี่ยได้ใช้ได้

เขาก็จะมีความเชื่อว่าเขาไม่อยากไปไหน

ก็นี่แหละอยากจะมาคุ้มครองดูแลปกปัก

แต่ทั้งหมดมันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมนะ

ถ้าเกิดว่าเราอยากทำอะไรที่

แล้วเมนนี้ก็เป็นอยู่ในพื้นที่ของลุงแกเอง
เพราะฉะนั้นแกจะสร้างเอาไว้ทำไมยังไง

ปกติถ้าเป็นเมนก็เอาจะไปเผาวัดนะ ใช่ไหมคะแต่ก็ไม่ ไปเผาที่วัดไง
เป็นไรเป็นเรื่องของความความเชื่อส่วนบุคคลส่วนตัวที่สืบทอดกันมาเนาะแล้วก็ขอบคุณภาพจาก ติ๊กต็อก ที่มีชื่อว่าคุณสมศักดิ์นะคะคุณชนะ

ผมใช้ที่วัดก็ได้ไม่เป็นไร โอเคได้

มีเวลาให้คิดตัดสินใจ